ที่เขาบอกว่าน่าจะมาจากเชียงใหม่

ไม่น่าจะมาเขาไปเที่ยวเขาไปเที่ยวที่ สถานบันเทิง เชียงใหม่นั่นแหละ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็กลับมา
พอกลับมาเสร็จก็มาร่วมงานที่ของมะตูมเนี่ย ในวันที่เก้า อืม
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยในวันที่เก้าเองเนี่ยก็
คนนี้ก็เอาเชื้อเนี่ยเหมือนกับมาแพร่อยู่ในนั้น อ่า ค่ะ เพราะฉะนั้นก็บอกว่างานมะตูมจริงๆฉันเช็คเมื่อกี้ที่เมื่อกี้ก่อนเข้าเนี่ย
คือมีคนร่วมกันประมาณสิบสี่คน

เมื่อวานได้คุยกับมะตูมว่าเฮ้ยแกสรุปแล้วคือใครมันก็บอกว่าตอนนี้มันเครียดมาก พี่หนูขอ
ปิดมือถือก่อนแล้วคือฉันพยายามติดต่อบอกเฮ้ยแกต้องพูดต้องเล่าว่าเป็นยังไง คือคือจริง
อย่างที่เชียงใหม่เองด้วยความที่สถานบันเทิงนั้น

จริงคนที่ไปเที่ยวในวันนั้นเขาต้องกักตัวอยู่แล้วไง
โดยปกติเขาก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะแบบว่า
ออกเดินทางไปตามจังหวัดต่างหรือการแบบไปที่อื่นอะไรอย่างนี้
เพื่อการการแพร่ระบาดเพราะบางทีบางคนไม่แสดงอาการจริง
แต่บางทีในระยะหลังจากนั้นอาจจะมาแสดงอาการที่หลังอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลาย

แล้วก็ แพร่กันไป แพร่กันมาอะ ใช่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ผมเล่าให้ฟังดีกว่า
คืออย่างนี้เรื่องทั้งหมดเนี่ยก็คือ
สมมุติว่ามีจอไปเที่ยวที่เชียงใหม่
ช่วงปีใหม่เสร็จแล้วเนี่ยไปเที่ยวในผับแห่งหนึ่ง
จอเนี่ยกลับมาที่กรุงเทพนะครับหลังจากนั้นมาร่วมงานของมะตูม
แล้วก็นำเชื้อเนี่ยมาปล่อยอยู่ในกลุ่มของของมะตูม
มีเพื่อนของมะตูมคนหนึ่งอยู่ในงานนี้ด้วย อืม
เพื่อนของมะตูมคนนี้ก็ไปได้รับเชื้อน่าจะได้รับเชื้อจากจอมาเหมือนกัน
เพื่อนคนนี้มีน้อง กลับไปที่บ้านไปเจอน้องตัวเอง
น้องตัวเองได้รับเชื้อจากคนนี้ที่ไปร่วมงานมะตูมมา
น้องคนนี้ไปงานวันที่สิบหกก็ไปเจอผู้ประกาศข่าว
แล้วก็เอาเชื้อออกไปปล่อยตรงนั้นอีก
มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้มันมีการทวิตเหมือนแบบสปิตกันออกไปแบบนี้ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่คนที่อยู่ในงานมะตูมไปงานที่ทางผู้ประกาศข่าวอยู่นะ
แล้วเขาได้รับเชื้อจากพี่มาแล้วน้องคนนี้ก็ไปงาน

แล้วที่ไปเที่ยวเชียงใหม่นะเออตอนนั้นในช่วงในช่วงปีใหม่นะ
พอกลับมาเนี่ยก็เอาเชื้อมาตรงนี้
ตรงนี้คือคือทางคุณหมอธีระแกก็บอกว่า
พี่หนุ่มแล้วอย่างตอนนี้ทั้งทั้งสองกรณีเนี่ย
ทั้งวันที่เก้ากับสิบหกเนี่ยประมาณเบื้องต้นคุณหมอเขาประมาณว่ามีทั้งหมดกี่คนคะ
ความเชื่อมโยงทั้งหมดประมาณร้อยกว่าคน
คือที่เป็น คนที่มี ความเสี่ยงสูงนะ ที่ยืนยันแล้วใช่ไหมคะ

เสี่ยงสูงร้อยกว่าคนแต่ว่าที่ติดออกมานั้นก็คือสิบเก้า

หมายถึงสิบเก้านี่คือจากสองปาร์ตี้เลยถูกต้องไหม
ใช่ก็คือก็คือโดยโดยรวม

เนี้ยพอพอมีการนำเอาข่าวออกไปนำเสนอ
ปุ๊บเนี่ยแล้วไม่ได้มีการกรองกันออกมาปุ๊บ
มันเลยกลายทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดู
มันมั่วไปหมดอะคนก็จะไม่เข้าใจ

ซึ่งตอนที่คุณหมอแถลงเนี่ยคือคุณหมอท่านก็แถลงอยู่แล้วว่า
ว่าจริงแล้วไปงานอีกงานหนึ่งซึ่งเป็นคนละงาน
แต่ปรากฏว่าพอไปพอไปจับมามามาออกกันปุ๊บ
มันกลายเป็นแบบไทม์ไลน์ทุกอย่างมันเละมันเออมันมันพลิกไปหมดเนี่ย
เห็นพรุ่งนี้เห็นหมอเบิร์ตบอกว่าจำนวนก็อาจจะเยอะขึ้นหน่อย

เพราะว่ามีการแบบว่าค้นหาเชิงลุกวันนี้ที่สมุทรสาครด้วย
ดังนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องดูยอดว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนาะ